เขาบอกว่ามีกว่าสามสิบคนไปรุมทำร้ายน้องคนหนึ่ง
แล้วพ่อเนี่ยบอกไม่ได้แล้วเรื่องนี้มันต้องร้องต้องเอาให้ถึงที่สุด
เพราะเขารับไม่ได้เมื่อเห็นสภาพลูกของเขาแก๊งโจเนี่ยค่ะ
คน มีทั้งไล่ยิงทั้งฟันด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูภาพหน่อยค่ะ
เราทำถูกแล้วเราไม่ควรอยู่ตรงนี้เว้ย โหคุณผู้ชมคะภาพนี้ไม่ใช่กล้องวงจรปิดนะคะ

ดังนั้นที่ได้ยินคือเสียงของระเบิดค่ะ

กล้องหน้ารถนี้เป็นกล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่จอดรถอยู่ตรงนั้น
มีกลุ่มผู้ก่อเหตุมากันสามคันค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาอยู่ตรงหน้ารถกู้ภัยพอดี
เหตุการณ์ในภาพเนี่ยคุณผู้ชมคะที่มาจากกล้องหน้ารถคือตีหนึ่งกว่าๆของวันที่สิบหกกรกฎาคม
แล้วเสียงระเบิดที่ดังขึ้นแต่เดี๋ยวมันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกัน
กล้องวงกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเวลาเอาไว้ช่วงตีสองกว่าๆคุณผู้ชมดูนะ
นี่นะคะ กลุ่มผู้ก่อเหตุมากันเป็นขบวน คือมากันเป็นขบวนจริงๆ เพราะมีเป็น สามสิบ คนกว่า เขาใช้คำว่ากว่า สามสิบ คนด้วยซ้ำ อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาสิบห้าคันมากันตามถนนแบบนี้แล้วพอตีสองค่ะตีสองห้าสิบห้านาทีกล้องวงจรปิดบริเวณกรมชลประทานค่ะ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันเข้าไปตรงบริเวณนั้นนี่แหละตามเข้าไปแล้วแบบนี้นะคะ ขี่เข้าไปแล้วค่ะพอตัดมาตอนตีสามยี่สิบห้านาที เขาไปก่อเหตุทำร้าย ทำร้ายผู้บาดเจ็บและเผารถมอเตอร์ไซค์แล้วหลังจากนั้นขี่รถตามหลังไล่กันออกมาจากกรมชลประทานกรมชลประทานนี้อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ เหตุการณ์นี้มีคน

ไม่ได้นะตอนผมไปเห็นสภาพลูกชายผมที่ถูกทั้งฟันแขนขาถูกยิงเลือดท่วมตัว อยากจะร้องขอความเป็นธรรมเพราะมองว่านี่เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุวันเกิดเหตุลูกผมบอกแบบนี้ ลูกบอกจะออกไปจะเอาจะออกไปเพื่อเอาบัตรประชาชนไปให้รุ่นพี่นะพ่อ พ่อก็ไม่ ได้เอะใจ อะไรค่ะแต่ก็เตือน ลูกแล้ววพ่อเดี๋ยวหนูไปคือเบื้อง ต้นนะเขา ไม่ได้บอกว่าเอาบัตรไป ให้เพื่อน เพื่อนถูกเหตุ มีเหตุ่านี่นี่นี่ ระวัง หน่อยนะ ระวังเดี๋ยว
ออกไปข้างนอกกลางค่ำกลางคืนจะไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่น ก่อนที่จะ ยืมรถ มอเตอร์ไซค์ของพ่อนี่แหละขี่ ออกไป แล้วรถคันนี้ก็เป็นรถที่ใช้ทำมาหากินด้วย เอาไปไว้ ขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ทุกวันแต่ สุดท้าย ถูกกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุเนี่ยเผารถจนเหลือแต่ ซากแล้วลูกเนี่ยก็ยังมาโดนทำร้ายอีกค่ะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูไปส่ง นะ หาอะไรกินแล้วก็ซื้อเสื้อ ไปเสร็จปุ๊บ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าพ่อ

ลูกเราไม่ใช่เป็นคนเกเลถ้าเกเลเราก็ต้องรู้
ก็คือผมเลี้ยงมาก็มือ เลี้ยงมาตลอดตั้งแต่เล็กยันโต
ก็คือเรื่องไปตีต่อยใครไม่มี
แต่การกระทำที่เขาทำกับลูกพ่อพ่อว่ามันโอเค
เกินกว่าเหตุมากมายเลยเพราะมันถ้าเกิดอย่างน้อยก็เตะต่อยก็ยังดีเตะต่อยหรือยังไงอะไรตบก็ไม่เป็นไร
อันนี้มาถึงก็ฟันฟันแล้วก็ยิงก็คือเจตนาที่จะฆ่าโดยเฉพาะ
เพราะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเสียใจอะบอกโอ้โหเกิดมาไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยรับไม่ได้ฮะ
คุณผู้ชมคะทีนี้รุ่นพี่ของกลุ่มคนเจ็บเนี่ยบอกแบบนี้ว่า
ก่อนที่เขาจะไปเจอเหตุการณ์นี้ที่เป็นวัยรุ่นกลุ่มนั้นขี่รถไล่ตามไล่ยิงกัน
รู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่ามีเหตุการณ์วัยรุ่นเขาปาระเบิดใส่กันอยู่แล้วจนกระทั่งมีตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุ

จังหวะนั้นก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นนี่แหละ

มากันชนิดที่บอกโอ้โหหลายคันมาก
จนกระทั่งไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มของใคร
เลยตัดสินใจพากันขี่รถหนี

เหตุอยู่ดีขี่รถไล่ตามแล้วก็ไล่ยิงเฉยเลย
ตอนนั้นในกลุ่มมีเพื่อนบาดเจ็บเล็กน้อย

ซึ่งนนท์เนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ

นนเอาบัตรประชาชนมาให้เพื่อนหน่อย
เดี๋ยวจะต้องรีบพาเพื่อนไปโรงพยาบาล
นี่เลยเป็นสาเหตุที่นนไปโดนทำร้ายจนเจ็บสาหัส
สุดท้ายกลายเป็นว่านนดันไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่น
ไล่ต้อนหนีเข้าไปในกรมชลประทาน

ตอนนี้รู้สึกสงสารนนท์

แค่บอกให้นนท์เอาบัตรประชาชนมาให้
ผมอยากขอโทษพ่อของนนท์ด้วยครับ
เพื่อนผมโทรให้เขาเอาบัตรประชาชนมาให้เพื่อจะรักษา
เพื่อเหมือนจะ เหมือน ลงชื่อเข้าหาหมอครับ
แต่ถ้าไม่มีประชาชนเขาไม่ให้ทำไม่ให้ทำแผลไง
เพื่อนผมก็เลยโทรหาน้องให้เอาบัตรประชาชนมาให้ครับ

น้องผมบอกว่าขับออกไปเจอมันประมาณกี่คันนะเว้ย

แต่เพื่อนผมมีคันหนึ่งเขาขับรอดมาพี่

เขาก็เลยขับไปทีนี้เขาก็โดนไล่

แล้วก็ลุมฟันน้องกับลุมยิงน้องเขาด้วย
คือเอาจริงนนท์ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขาตั้งแต่ต้นเลย

แต่เพื่อนนั่นแหละมีคนในกลุ่มเพื่อนเนี่ย
รุ่นพี่เนี่ยบาดเจ็บถูกตามให้บอกว่าเอาบัตรประชาชนไปให้หน่อย

พอนนท์ออกมามาเจอกับกลุ่มนั้น

บอกว่ารู้ตัวกลุ่มเยาวชนที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างติดต่อทางผู้ปกครองเพราะเป็นเยาวชนไงคุณ
ก็ต้องให้นำตัวเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
เดี๋ยวต้องเรียกสอบกันอีกนะเพราะอะไร
ไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะความที่กลุ่มเหล่านี้
คุณดูมอเตอร์ไซค์จากกล้องวงจรปิดนะ มากันเยอะมาก ครับ

ที่ขี่รถไล่ยิงกันอยู่ก่อนแล้วด้วยอีก
โอ้โหต้องสอบสวนขยายผลกันอีกนะคะ